ข่าวนี้เนี่ยเตือนสาวกันหน่อยนะคะสำหรับสาวที่เล่นโซเชียล
ต้องระวังให้ดีเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยโรคจิตมาหลากหลายรูปแบบ
โทรมาบ้างส่งภาพมาบ้างอย่างน้องหลิวอาจารยานักร้องสาวคนนี้สวยเซ็กซี่
ผิวขาวแบบนี้ก็โดนโรคจิตมาก่อกวนเหมือนกันนะคะ
ตามอยู่นานเลยแรกเนี่ยเธอบอกว่าก็โทรมาหลังมีช่องทางโซเชียลก็ส่งภาพอนาจารมา
และบางทีก็บุกมาหาถึงบ้านซึ่งหลิวจะจัดการยังไงและตอนนี้ยังมีอยู่ไหมไปฟังกันค่ะ
บล็อกอย่างเดียวค่ะก็ไม่ได้แจ้งตำรวจหรือแจ้งความอะไรเพราะเรารู้สึกว่า น่าจะหาตัวจับยาก
ไม่กลัวนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า ทางรอปภที่เขา อยู่ที่หมู่บ้านอะไรอย่างนี้น่าจะแบบ รักษาความปลอดภัยดีอยู่
เขาไม่ได้มาด้วยด้วยอันตรายอะไรอะเพราะเขาเคยมาแต่ว่าแค่แค่มาโดยไม่บอกเราก็เลยกลัว
น่ากลัวมากนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่โรคจิตนะ
นอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวยังเล่าถึงประเด็นที่มีพระ

พระรูปนั้นเนี่ยส่งจดหมายมาแล้วบอกว่าท่านเนี่ยเป็นพ่อของหลิว

โดยตอนนั้นเธอกับคุณแม่ก็งงมากนะคะ
แต่ยังไงคุณแม่ก็เรียนพระสงฆ์รูปนั้นไปว่า
คุณแม่จำได้ว่าใครเป็นสามีของคุณแม่ค่ะ
เรามีพ่อนะชื่อนัทพลพรมพลึก
ซึ่งแบบเป็นตัวเป็นตนเลยค่ะ
แต่ท่านก็แบบเหมือนว่าเงินก็ถามแม่สิว่าเนี่ยคือพ่อน่ะ
ตอนนั้นแม่ก็อยู่เพราะว่าท่านมาถึงบ้านเลย
แม่ก็เลยบอกคุณพระคุณเจ้าค่ะ
ดิฉันก็คือจำได้ว่าคนไหนสามีดิฉัน
หลังจากวันนั้นมาเขาก็ไม่เลยค่ะ
ก็คือไม่มีไม่มีอะไรมา
ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้คุยกับพี่หลิวนะ
พี่หลิวก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยพระองค์นี้คือพระจริงนะ
เพราะมีบัตรพระมาด้วยแต่ก็งงว่าทำไมเดินทางไปถึงบ้านคุณหลิวได้

แต่ชอบคำตอบคุณแม่ที่สุดเลยดิฉันจำได้ว่าใครเป็นสามีดิฉันบ้าง